มีเรื่องหนึ่งแหละที่พี่ต้องถาม เรื่องเกี่ยวกับการโพสต์ซ้อเจ็ดของคุณน่ะ ครับ
ที่เรียกว่าซอเจ็ดเปิดเผยเรื่องราวระหว่างวงการเนี่ยแหละ
วงการสื่อมวลชนกับวงการดาราจริงๆมันเป็นเรื่องจริงๆหรือเป็นเรื่องเล่น
เป็นเรื่องเล่นนะพี่คือผมเนี่ยแน่นอน
สาบานต่อหน้าไฟหน้าฟ้าถ้าโกหกขอ ให้ฟ้าผ่านะ โอ้โห พี่

ออกไปรถชนนะเรื่องจริงหรือเรื่องเล่นครับ
ล้อเล่นกันทั้งนั้นนะพี่ เพราะว่าอะไรพี่คนเราสมัยเนี้ยเอาตรงๆว่า ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน

คือแน่นอนว่าไอ้ที่ผมพิมพ์เนี่ยแน่นอนว่าผมก็ชอบไปดูแบบอะใต้เตียงดารา พวกเจมมอยร้อยแปดอะไรแล้วผม
แล้วผมดูวิธีการเขียนของเขา ว่าเขาเขียนแบบไหนเขาจะเขียนแบบเว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรคเว้นวรรค อืม
เราก็เอาไปบ้าง แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยนักข่าวเนี่ยเราจะโดนตลอดเวลา
แล้วถ้าวันหนึ่งเราเอานักข่าวบ้างล่ะ เพื่อความสนุกสนาน
เราไม่ได้แบบซีเรียสเลยนักข่าว เพราะว่าเรานักข่าวกับเราเนี่ยมันเหมือนพี่น้องกัน
บางคนก็โตมาพร้อมผมตั้งแต่ผม สิบแปด ตอนนี้ก็แก่บางบางครั้งก็ตั้งแต่เป็นผู้ชายตอนนี้ก็มีนม ครับ

คุณพูดถึงใครคุณกำลังพูดถึงใครเนี่ย อ๋อทุกๆคน อ่า อ่า อ่าอ่า ทุกๆคน เอาพูดจะก็ใช่ เขามาตั้งแต่ผมยังแบบเด็กๆ เด็กๆจนวัน นี้เขาก็เป็นผู้หญิงเต็มตัว แน่นอนว่าเรา ครับ

เขาได้เราเล่นเขาได้เขาหยอกล้อเขาได้
ทั้งหมดทั้งมวลไม่สนใจหรอกมันคือเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น

มันคือตัวละครจริงๆเรื่องราว story จริงๆหรือเรื่องราวที่เราคิดขึ้นมาเอง สำคัญตรงนี้ เอ่อถ้า
ไม่ไม่แค่ไอเนื้อความเนี่ยเราแค่เล่นๆกับเขา
แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เรามาเล่นกับเขา ใช่
ไม่รู้แล้วแต่เขาเขาจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาเราเราเล่นสนุกกัน
มันเป็นเรื่องจริงที่คุณเอามาเล่นพูดเล่นถูกไหม ไม่
มันคือเรื่องเล่นมันไม่มีหรอกพี่แอบกินอาจจะมีบ้างไม่รู้
แต่ไม่ใช่สำนักนี้ก็ได้ ผมก็ไม่รู้ ผมก็พูดไปพูดไปก่อน

เพราะว่าดาราหรือว่านักข่าวนักอะไรเนี่ย
เราก็แค่เล่นสนุกกับเขาเขาก็เล่นสนุกกับเรา

ถูกปะแล้วโดนบ่อยจนชิน

เพราะว่ายังไม่มีใครเล่นกับนักข่าวไง
ยังไม่มีดาราคนไหนที่เอ้ยไปเล่นกับนักข่าว

ใช่ มันอกเข้าอกเราจริงๆพี่

เราโดนเนี่ยคนอื่นเขาโดนเขาจะรู้สึกไงบ้างทั้ง

แต่แน่นอนว่าคนที่คิดว่าจริงเนี่ย

แต่เป็นคนที่เข้ามาอ่านเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์

ถึงแม้กูจะออกมาแก้ตัวยังไงกูก็เป็นกูอยู่แล้ว
คุณกำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณปล่อยเอาไปเนี่ย

แต่พอข่าวมันเขียนก็สิบเนี่ย มัน

แค่พาดหัวเขาเนี่ยเรียบร้อยยัง
ก็โดนแทง